นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจะเป็นท่านนี้คือคุณเศรษฐาทวีสิน
ในโลกออนไลน์ก็คึกคักเลยนะคะคุณนัทพงศ์ค่ะมาเลยค่ะ
คือคนก็ทวงถามถึงเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
คนนี้มาเป็นคนแรกเลยแหละ
รอเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเที่ยงพรุ่งนี้เลย

รู้สึกจะขึ้นก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ
จะเอาหมื่นบาทเอาเดี๋ยวนี้เลย
เพจอื่นหลายเพจก็เล่นเรื่องนี้กันทั้งนั้นเลยนะคะ
แหม่มโพดำฉันชอบดูนางงามเพจเป๋าแหก
ก็เล่นเรื่องเงินดิจิทัลคือโพสต์เลยนะคะ
คือทวงถามเอาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
จะเข้าวันไหนคะนี่ดูสิเพจฉันชอบดูนางงาม
ถามทวงเลยค่ะจะเข้าวันไหนนะคะ
มีนักเขียนท่านหนึ่งเนี่ยโพสต์นะคะ
เป็นภาพโพสต์ของคุณเศรษฐาที่โพสต์ขอบคุณประชาชน
หลังจากได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ก็มีข้อความเขียนประกอบเอาไว้เนี่ยนะคะ
บอกว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ขอทวงแทนประชาชนและตัวเองนะครับ
รับปากไว้ต้องทำให้ได้อย่าผิดคำพูด
เพราะถ้าผิดคำพูดกับประชาชนครั้งแล้วครั้ง
เขาไม่เรียกว่าเป็นคนแต่เขาจะเรียกเป็นอย่างอื่นครับ
คุณผู้ชมลองอ่านตามไปด้วยก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะให้ตอนปีใหม่ตอนนี้นั่งรอกันแล้วนะ
อย่าให้เสียชื่อนะนะคะแสนอย่าให้เสียชื่อ
แล้วก็มีแฮชแท็กแสนสิริด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคนเลยค่ะในโลกออนไลน์เนี่ย
ก็โพสต์บางคนบอกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท

ก็ยังอินอยู่กับเรื่องที่ผ่านมา
หลายคนก็โพสต์แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ติดแฮชแท็กค่ะ
เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ก็เลยกลายเป็นกระแส